คุณผู้ชมเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างค่ะ

จะตามรอยพระท่าน
พาไปที่กลางเขาดอยขุนตานที่ลำปางเลยนะ

เจดีเนี่ยซ่อนตัวอยู่กลางหุบเขาคุณผู้ชม

เขาบอกว่าเจอเก้าเจดีกลางหุบเขา

นี่พาไปเดินสำรวจพาไปตรวจสอบกันหน่อยละกันค่ะ ครับ

ให้ดู พาคุณผู้ชมไปดูเจดีอยู่กลางหุบเขา ครับ

และนี่พระร่วงของจริง
พระร่วงเป็นยังไงคุณผู้ชมอยากเห็น

โอ้โหนี่

ตรงหินนี้ก็ลื่นนะพระท่านใส่จีวอนอีกนะฮะ
นี่แหละก็เลยเป็นพระร่วง

พระอธิการอนุชาปัญโยธโรค่ะ

แล้วก็พระสมศักดิ์วุฒิปัญญา
แล้วเมื่อกี้ที่เห็นเจ้าหน้าที่ใส่ชุดใส่ชุดทหารใส่ชุดพรางเนี่ยนะคะ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตานเจ็ดนาย
ก็นี่ค่ะมาสำรวจนี่เขาออกเดินทางกันสามวันสองคืนนะคุณผู้ชม
ดูที่ฐานหน่อยฐานกว้างเนี่ยประมาณ สองถึงสาม เมตร
แล้วก็มีพระพุทธรูปอยู่หนึ่งองค์ค่ะ ครับ
แล้วเดินต่อมาเรื่อยอีกประมาณสักห้าร้อยเมตร
ก็เจอเป็นพระธาตุเขาโครงทรงดอกบัวอีกสององค์ในจุดที่สองนะ
ฐานกว้างประมาณสามเมตรนี่คุณผู้ชมเราเล่าไปเรื่อย
แต่ละจุดนะคะที่เจอจุดที่สามเดินเท้าต่อไปอีกหน่อยค่ะ
ประมาณสักหกร้อยเมตรก็เจอพระธาตุองค์ที่หกองค์ที่เจ็ดเนี่ยนะคะ
อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยค่ะถือว่าเป็นศิลปะทางล้านนา
ดูตรงฐานกว้างประมาณ สองถึงสาม เมตร สูงประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรแบบนี้
แล้วก็เดินมาอีกสักห้าร้อยเมตรมาถึงจุดที่สี่จุดนี้ค่ะ
เจอพระธาตุองค์ที่แปดล้มไม่เหลือเขาโครงเดิมเหลือแต่ฐานอะ
คือเห็นฐานประมาณสักสามเมตรอะนะคะ
ทีนี้คณะสำรวจเดินสำรวจหลายจุดแล้ว
ก็เลยนอนพักค้างแรมในป่าค่ะ
โอ้โหแทบจะไม่ได้นอนเลยทำไมคะท่าน
ได้ยินเสียงอะไรอะสิโยม เป็นเสียงปริศนาทั้งคืน
อัตมานอนไม่ได้เลยโอ้โหเขาก็เลยคิดว่า
เสียงตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่แบบลี้ลับ

ก็เจอเส้นทางที่ยากลำบาก
คุณผู้ชมเดินปีนขึ้นเขามันก็ยากอยู่แล้ว
แต่นี่ต้องเลาะผ่านลำห้วยต้องเลาะผ่านโขดหิน

ที่แบบพระลื่นร่วงตกลงไปแบบนี้ค่ะ
องค์ที่เก้าโอ้โหองค์ที่เก้าเนี่ยเจอแค่ฐาน

แสดงว่าองค์ที่เก้านี่ใหญ่ที่สุดเลยนะคุณผู้ชม ฟังท่านเจ้าอาวาสหน่อยนะคะ คืนนั้นก็มีเสียงมีอะไร
มาทักทายเนาะอ่าหรือว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางนั่นแหละ อ่าก็มีเสียงมาอ่ามีนกร้องบ้าง มาแบบไหนครับท่าน แล้วตอนนั้นทีมเจ้าหน้าที่ไปเขากลัว
กันไหม ไม่กลัว ไม่ไม่เจ้าหน้าที่ไม่กลัวละ เราก็รู้กันเราก็รู้กันอยู่แหละการเดินทางก็ค่อนข้างลำบากหน่อยครับเดินตามห้วยมา ใช่ อ่าลำห้วย เป็นหน้าผา ลำห้วย อันนั้นก็คือในช่วงที่พระตกพระร่วงตกน้ำก็คือมามาจุดที่เก้า ใช่ใช่ เพราะว่าเป็นหินเป็นผามันก็จะมีการ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมพอถามท่านเจ้าอาวาสเนี่ยนะคะ

สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้หน่วยงานมาบูรณะ
มาสืบสอหาประวัติของพระธาตุทั้งเก้าองค์ซิ

เพราะว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยโอ้โห ไม่รู้ว่าอายุน่าจะเป็นร้อยปีหรือเปล่า
ใช่ตอนนี้เขาฮือฮากันมากนะฮะเพราะว่าถือว่าเป็นการค้นพบเก้าเจดีลึกลับ
เป็นเจดีกลางป่าขุนตานคือป่าขุนตานเนี่ยเขาถือว่าเป็นป่าที่มี อาถรรพ์
มีความลึกลับมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะคุณนะมีอุโมงขุนตานอยู่นะครับ
แล้วทีนี้ชาวเน็ตเขาก็หนุนเลยหนุนให้พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยนะครับ
เพราะว่าอยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติดอยขุนตานอยู่แล้วนะฮะ
พอภาพเหล่านี้ถูกเอาไปโพสต์ในโลกโซเชียลก็คือฮานะฮะ
แล้วก็ชาวเน็ตมาสาธุสาธุสาธุใหญ่เลยนะครับ